อุบลรัชธานีคุณผู้ชมครับเกิดดูปฏิเหตุ
ระหว่างรถยนต์กับรถกระบะ
มาลากมาย้ายรถพวกคุณออกไป

รถกระบะคู่กรณีได้รถสไลด์

เกิดขึ้นนะครับเย็นเมื่อวานนี้เป็นเนินลาดต่ำบนถนนทางหลวงนะครับสายยี่สิบสี่ขาเข้าก่อนถึงอำเภอเดชอุดมประมาณห้ากิโลเมตรฝนมันตก
คุณผู้ชมแล้วมันก็มืดหน่อย รถยนต์คือเป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เกียร์ออโต้นะนะครับขับมาจอดไหล่ทางแล้วก็เลี้ยวกลับ
รถกระทันหันทำให้ชนกับรถกระบะได้รับความเสียหาย

ตำรวจสพเดชอุดมครับก็เรียกรถลากคันหนึ่ง
สไลด์คันหนึ่งของอู่แถวนั้นมานะครับ

รถกระบะขึ้นรถสไลด์แล้วส่วนรถยนต์จะให้ไปรถลาก

พอรถสไลด์มาถึงปรากฏว่าตำรวจโวยใส่เลย
ไม่ให้รถสไลด์ที่เจ้าของรถยนต์เรียกมา
เคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชม
นายนรงชัยย้ำสันเทียอายุสามสิบหกปี

ขึ้นรถสไลด์เพราะกลัวว่าช่วงล่างจะพัง
จ่ายค่าเคลื่อนย้ายที่แพงกว่านะครับ

แต่ตำรวจไม่ยอมอ้างบอกเป็นเจ้าของคดี

ผมก็มาไงลองฟังดูหน่อยฮะ ติดใจตรงที่ว่าทำไมใส่อารมณ์ขนาดนั้นแล้วก็
คนขับสไลด์ก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดไม่ดีด้วย มีแต่ใส่แบบเต็มระบบใส่แบบว่า
เต็มที่เลย ก็เลยว่างงว่า มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่า เราก็ได้ รับการติดต่อมาจาก ไอ้เจ้าของรถเลย
เราก็ไปตามหน้าที่ ถึงผมไม่ได้สไลด์เข้าโรงพักผมก็เก็บค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับ
ผมก็เก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ว่าจ้าง
นี่แหละครับ คนขับรถสไลด์ก็ชี้แจงบอกโอ้โหผมมาตกใจนะตำรวจมาถ่ายทะเบียนผมไปด้วย
แล้วโวยใส่อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะครับก็ผมก็ไปตามที่ลูกค้าโทรไปเรียก
รถลูกค้าเป็นรถเกียร์อัตโนมัติไงเพราะเพลาขับเคลื่อนเนี่ยไม่ได้ปลดนะครับ
ขึ้นรถลากเนี่ยกลัวเกียร์จะพัง พันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีนะครับ
กระบะเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บหกคนด้วยกัน
ก็รีบที่จะเคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ

แต่รถยนต์ไม่ยอมฮะชะลอแต่รถสไลด์อย่างเดียว

พอรถสไลด์นะฮะมาถึงก็มีปากเสียงกัน

ผู้ครอบครองรถเป็นคนราชบุรี
ขับเนี่ยเป็นคนมุกมุกดาหารนะซึ่งก็ไม่ตรงกันร้อยเวรก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนเท่านั้นเองนะครับเอา

ก็ต้อง กราบขอโทษ